ไปดูทางฝั่งก้าวไกลกันบ้างค่ะ วันนี้เนี่ยที่ประชุมวิปสามฝ่าย
ถึงแม้ว่าประธานรัฐสภาจะมีท่าทีชัดเจนว่าจะไม่ให้ลงมติเรื่องญัตติที่ไม่ให้เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำเดิมเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทางก้าวไกลก็ยืนการค่ะว่าในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมจะเดินหน้าผลักดันญัตตินี้
กับคุณรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลก็ให้สัมภาษณ์อันนี้
หลังจากที่ประชุมวิปสามฝ่ายเสร็จเรียบร้อยนะคะยืนยันนะคะว่า ยี่สิบสอง สิงหาคมเนี่ย
ก้าวไกลจำเป็นต้องขอให้ทบทวนมติรัฐสภา
เรื่องการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำคนเดิมเพื่อให้เกิดความชัดเจน
โดยจะไม่อภิปรายไปถึงคุณสมบัติของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด
เบื้องต้นยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะใช้ระยะเวลาครบ สามสิบ นาทีหรือเปล่า
แต่ก็ต้องเผื่อเวลาไว้สำหรับการถูกพาดพิงด้วย
แต่ว่าคุณรังสิมันก็บอกว่าประธานรัฐสภาก็ยังมีท่าทีชัดเจนว่า
ไม่ให้มีการลงมติเพื่อทบทวนมติของรัฐสภาด้วยเหตุผลสองข้อ
ก็คือประธานรัฐสภาตีความคำว่าเด็ดขาดไปแล้วจะเห็นเป็นอื่นไม่ได้
ก็คือเพราะฝ่ายกฎหมายของรัฐสภาคิดว่าพักเก้าไกลมีจุดประสงค์
จะเสนอชื่อคุณพิทาอีกครั้งนะคะซึ่งคุณโรมเนี่ยยืนยันบอกว่า
จริงแล้วเป็นเรื่องของหลักการที่พรรคก้าวไกลต้องการให้รัฐสภามีอำนาจแก้ไขความผิดพลาด
ถ้าเห็นไม่ตรงกันก็จะต้องมีการลงมติ แต่ว่าประธานรัฐสภากลับไม่เปิดโอกาส
อันนี้ก็จะพยายามพูดคุยด้วยเหตุผลในที่ประชุมใหญ่ก็เตรียมผู้อภิปรายไว้ สองสาม คน
รวมถึงญัตติของสวที่ค้างอยู่ด้วยก็จะต้องเดินหน้าไปด้วยกันค่ะ นะครับตีความนะครับซึ่งเข้าใจว่ามาจากทางฝ่ายกฎหมายของรัฐสภาคือคิดไปไกลนะครับว่า
ลิ้มเจริญรัตน์นะครับเรามีจุดประสงค์ลึกๆเป็นแบบนั้น ทั้งที่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยมันเป็นเรื่องของหลักการล้วนๆมันเป็นเรื่องของกรณีที่เราต้องการให้สภานะครับมีอำนาจในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดนะครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่ว่ายังไงสำหรับพรรคก้าวไกลเราก็คงยืนยัน
แต่ก็เรียนตามตรงครับว่ามีความเป็นไปได้อย่างมากนะครับ
ที่ท่านประธานจะใช้อำนาจของประธานนะครับในการวินิจฉัย
เพื่อไม่ให้มีการลงมติในในเรื่องของญัตติที่จะให้มีการทบทวนมตินะครับ
คุณรังสิมันก็ยอมรับว่าเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ยก็กังวลนะคะ
เพราะว่าพักสองลุงก็มีจุดยืนชัดเจนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล
หรือถ้าหากมีการแก้ไขก็อาจจะไม่ใช่รัฐธรรมนูลที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริง
แต่เรื่องนี้ตอนนี้ก็ยังไม่เกิดนะคะคุณรังสิมันโรมว่าอย่างนั้นนะคะ
ก็ต้องรอให้โอกาสภักดิ์เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล
รวมถึงกรณีที่เคยมาพูดคุยกับพักก้าวไกลด้วย
ว่าจะแก้ว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็จะยุบสภาว่าตรงนี้จะมีความชัดเจนยังไงค่ะ เพื่อไทยก็ต้องตอบคำถามนะฮะว่าในเมื่อตัวเองถ้าสมมติเป็นรัฐบาลได้นะครับ
สำเร็จจริงๆเนี่ยก็ต้องตอบคำถามว่าเอาในเมื่อตัวเองก็มีนโยบายในเรื่องนี้แล้วไฉนนะครับถึงปล่อยให้พรรคการเมืองอื่นนะครับเป็นคนกำหนด พรรคเพื่อไทย
ว่าจะต้องมีนโยบายอะไรหรือไม่มีนโยบายอะไร

เราคงต้องให้โอกาสเขาในการที่จะดำเนินการนะครับ

พูดกับเราตอนที่มาเตะเราออกเนี่ยก็พูดกับเราชัดเจนว่าเขาก็จะแก้รัฐมนูลนะ แล้วก็จะยุบสภา
ก็พูดลักษณะเดียวกัน และอยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้นี่ค่ะสสนะคะทั้งคุณไผ่ลิกนะคะจากสสกำแพงเพชรของพลังประชารัฐกับคุณรังสิมันต์โรมนี่ก็ยืนคู่กันพูดคุยหยอกล้อกัน
ช่างภาพเลยโอ้โหขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย แล้วให้จับมือกันด้วย นี่ค่ะ คุณรังสิมันต์ก็พูดหยอกกลับว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปเป็นรัฐบาลแล้ว ครับ
คุณไผ่ก็จับมือคุณรังสิมันแล้วพูดเสียงดังบอก
จับมือได้จับมือได้เป็นเพื่อนกันทำงานร่วมกัน นะคะ ครับ
แล้วก็อธิบายถึงการร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย
เพราะว่าได้ให้ความชัดเจนกับพักพลังประชารัฐ

คุณไผ่ก็ตบบ่าให้กำลังใจคุณรังสิมันและคุณปกรณ์วุฒิด้วยค่ะ

ไปแล้วแล้วท่าทีของพลังประชารัฐเป็นยังไงนะครับ
ปล่อยให้รวมไทยสร้างชาติเขาแซงปลาดไป
โหวตนายกทั้งร่วมรัฐบาล
การตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะ
ทางพักไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เพราะต้องการให้เกิดรัฐบาลใหม่ให้เร็วที่สุด

คงต้องรอความชัดเจนจากเพื่อไทยเขา
จะทำอะไรเกินหน้าเกินตามันไม่เหมาะสม

ทุกอย่างให้จบก่อนการโหวตนายกรัฐมนตรี
โดยเฉพาะเรื่องของการเสนอชื่อ
นายกรัฐมนตรีอันนี้ต้องให้ชัดเจนจริง

แล้วถ้านะครับนายเศรษฐาทวีสิน
ไปไม่ถึงดวงดาวนะครับ

อย่าเพิ่งเปิดประเด็นแบบนี้นะครับ
ลองฟังเสียงคุณไผ่ลิกฮะ ครับก็ปัจจุบันตัดสินใจไปชัดเจนแล้วนะครับด้วยเพื่อนๆเนี่ยครับทุกคนก็อยากให้
มีการ ร่วมรัฐบาลโดยเร็วนะครับเพราะเพราะไม่ไม่โทษโทษนะครับจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วนะครับเพราะว่าปัญหาหลายๆอย่างนี่ทางสสทางหลายๆคนเนี่ยที่อยู่ในทีมเดียวกันก็
มีปัญหาในพื้นที่มากนะครับผมก็ยังย้ำจุดยืนว่าผมไม่ขอเปิดประเด็นใหม่เพราะถ้าการเปิดประเด็นใหม่เนี่ย

แต่มันจะทำให้ตกไปที่คนอื่น

ให้มันไปตามคันลองไปค่อย
และอีกไม่กี่วันผมก็คิดว่ามันน่าจะ

ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเก้าอี้กระทรวงที่เราต่อรอง
ไม่ได้คุยครับยังไม่ได้คุยอะไรทั้งนั้นครับ